ใครที่หาเบาะแสหรือตามจับตัวแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ได้เธอให้หนึ่งหมื่นบาทเลย
เพราะว่าแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ค่ะ
บุกเข้ามาที่บ้านของเธอกลางดึกเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วเอามีดมาฟันน้องชายเธอ
บาดเจ็บสาหัสกันไปเลยเพราะว่าเย็บตั้งสิบเข็มอะค่ะ
โพสต์ภาพอ่างน้ำที่มีเลือดด้วยนะ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นหกคนบุกมาในบ้านเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
ปรีเข้ามาใช้มีดฟันน้องชายของเธอจนบาดเจ็บเย็บสิบเข็ม
เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในบ้านที่มีเด็กกับผู้หญิงอยู่ด้วยเนี่ยตกใจมาก
เธอบอกเลยนะคะว่าใครแจ้งเบาะแสคนร้ายให้เอาไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ล่าสุดค่ะตัวผู้บาดเจ็บน้องชายเนี่ยนะคะก็เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาก็นัดรุ่นน้องมากินเนื้อย่างที่บ้าน
แล้วน้องคนหนึ่งออกไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
อยู่ก็มีชายสองคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเข้ามาหาเรื่อง
ถามตรงเลยว่าต่อยกันเปล่า
น้องคนนั้นเขาก็ตอบไปสิว่าไม่เอาจะไปกินเนื้อย่างต่อยเตยอะไรล่ะ
เขาก็ตอบไม่เอาแล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนี
แต่ชายสองคนนั้นขี่ตามมาหาเรื่องไม่เลิกค่ะ

แล้วชายสองคนต้นเหตุบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ทำร้ายเขาเลย
ส่วนพวกที่เหลือก็คว่างปลาขวดแล้วก็ก้อนหินเข้าไปในบ้าน
นอนอยู่เจ็ดคิวเลย มันก็ให้มันขึ้นห้องข้างบนแบบหนี
พี่คือด้วยความที่แบบเขาเข้ามาเขาเปิดประตูรั้วได้เขาเข้ามาบ้านเลย

ชุลมุนกันอยู่เนี่ยมีรุ่นน้องคนหนึ่งจุดประทัดไล่
กลุ่มผู้ก่อเหตุถึงได้หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้วค่ะ
ตำรวจตอนนี้เร่งแกะรอยจากภาพวงจรปิดนะคะ
พอรู้แล้วล่ะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าสิทธิโชค
มีฉายาว่าโชคคอลายอายุยี่สิบห้าปี
ที่สำคัญคือเพิ่งออกจากคุกมาได้สี่เดือนเองค่ะ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกห้าคนเป็นเยาวชนนะคะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็คงตามจับตัวได้